แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เกิดเหตุระทึก
เมื่อหัวรถจักรหกคันพ่วงติดกันวิ่งจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อด้วยความเร็วโดยที่ไม่มีคนขับ
พุ่งเข้าชนสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงพังวินาศสันตโรทะลุเลยเข้าไปในชานชาลาของสถานี
ชนป้ายตารางเวลาเดินรถร้านค้าและเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์พุ่งเลยไปเกือบถึงหน้าถนน
จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพและบาดเจ็บสี่ราย
เจ้าหน้าที่ต่างระดมเข้าไปให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตรวมทั้งกู้ซากหัวรถจากที่ล้มระเนมระนาด
ก่อนพบว่าหัวรถจักรทั้งหกอยู่ระหว่างซ่อมบำรุงอยู่ที่โรงเก็บหัวรถจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ
พนักงานขับรถไฟได้ติดเครื่องยนต์และลงจากรถโดยไม่ดับเครื่อง เกียร์อยู่ที่ตำแหน่งเดินหน้า และล็อกคันเร่งไว้ที่สูงสุด
โดยรถไฟใช้ระบบลมดูด เมื่อติดเครื่องยนต์ไว้สักครู่ ลมจะหมุนเวียนครบวงจร รถไฟจึงวิ่งเข้าสู่ราง
ก่อนทะยานไปด้านหน้าอย่างช้าไต่ความเร็วไปเรื่อยจนอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ผ่านทางแยกตัดกับถนนพระรามที่ หก ถนนประดิพัทธ์ผ่านสถานีรถไฟสามเสนถนนนครชัยศรีถนนราชวิถีถนนศรีอยุธยาและถนนเพชรบุรี
เป็นระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร กระทั่งเพิ่มความเร็วไปอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อหัวรถจักรที่ไม่มีคนขับมุ่งหน้าไปถึงหัวลำโพงเจ้าหน้าที่ระดมเป่านกหวีดดังลั่น
ทางสถานีประกาศเตือนผู้โดยสารแต่ระบบกระจายเสียงมีปัญหาทำให้เกิดเสียงกล้องกังวาน
ผู้โดยสารจึงไม่ทราบการแจ้งเตือนกระทั่งหัวรถจักรพุ่งชนชาญฉลาด
ขณะที่การสอบสวนของการรถไฟแห่งประเทศไทยพบว่าอุบัติเหตุใหญ่ครั้งนี้เกิดจากพนักงานสะเพร่า
ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ก่อนลงจากหัวรถจักรมีคำสั่งไล่ออกก่อนลดโทษเหลือปลดออกและให้ชดใช้ค่าเสียหายสองล้านบาท
และระหว่างการสอบสวนปรากฏข่าวการทุจริตและเรื่องอื้อเฉาต่างๆในการรถไฟแห่งประเทศไทยออกมาเป็นระยะ
ทั้งการทุจริตในการจัดซื้อตลอดจนการบริหารงานที่ไร้ประสิทธิภาพ
ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยห้า ปีที่หัวลำโพงเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมระบบราง ล้นผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมาย
ไม่ว่าต่อจากนี้จะยังคงเป็นแหล่งรวมนักเดินทางเฉกเช่นเดิมหรือไม่
แต่หัวลำโพงยังจะอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดกาล